แต่มาดูงูเห่าตัวนี้ก่อนสองเมตรค่ะ

โอ้โห ทำไมออกเขียวหรือว่ามุมนี้มันทำให้ดู เลือกมาเลย เนี่ย
ตัวเห็นแล้วก็ว้ายพี่เบิร์ต
โอ้โห แผ่แม่เบี้ยดอม คุณผู้ชม

กู้ภัยกกไซสีเทพที่ตำบลสะกวด
อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยนะรับแจ้งจากเจ้าของร้านอาหารร้านลีลาวดี อืม
บอกเลขที่ร้านอาหารหน่อย ห้าสิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่ สิบสาม ค่ะ
ช่วยด้วยงูเห่าเข้ามาในร้าน
นี่จะไล่แล้วแต่ว่ามันไม่ยอมออก

พอเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยนะโอ้ยงูเห่ายาวกว่าสองเมตรได้
เลื้อยหลบเข้าไปในซอกกำแพงห้องนอนของพนักงานนะ
แล้วมันชูคอมันแผ่แม่เบี้ยอย่างนี้คือกะเตรียมสู้
ทีนี้ทำยังไงก็ต้องล่อหลอกหลอกล่อกันอยู่สักสองสามนาที
เอาอุปกรณ์คีบคองูเห่าได้สำเร็จ
ใส่ถุงปุ๋ยสิคะแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
คุยกับกู้ภัยที่จับงูเห่าไม่ยากไม่ยากหรอก
แต่ไอ้ที่ยากคืออะไรรู้ไหมผมต้องตอบคำถามชาวบ้านว่า
ไปจับมาจากบ้านเลขที่เท่าไหร่ไอ้ตรงเนี้ยยากสุด
เมื่อวานวันพระไงเขาก็เลยเชื่อว่างูมาให้โชค
ไม่ใช่แค่ชาวบ้านที่เขาจะเอาเลขที่บ้านไปเสี่ยงหรอก
ผมก็เหมือนกันแหละบ้านเลขที่ ห้าสิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่ สิบสาม นะคะ
อืม ไปบ้านหลังนี้ที่สระบุรีครับน้องผู้หญิงคนนี้ก็นอนอยู่
แต่แม่ต้องบอกลูกลูกข้ามมานี่ข้ามมานี่หนีมานี่หนีมานี่
ให้หนีอะไรอะ
ไปฆ่ามันมาหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ให้ชอบคาบงูเข้าบ้าน หือ พี่ไปฆ่ามันมาเมื่อลูก ไม่ใช่เมื่อคืนมันนอนเข้าไอ้โมเมื่อคืนเลย Yeah.
โอ้โหพี่คนถ่ายนี้เขาใจกล้าจริง

เป็นผมนี่นะนู่นถอยกรูดไปแล้ว
แต่ว่าความยาวไม่แน่ชัดต้องให้พี่เบิร์ตไปช่วยวัดหน่อย
ก็เขาบอก หนึ่งจุดห้าถึงสอง เมตร

ค่อยโผล่หัวมาจากที่นอนของ น้องผู้หญิงเขาเนี่ย แม่

แม่ก็ต้องบอกลูกลูกข้ามมานี่ข้ามมานี่
คือมานอนเฝ้าน้องผู้หญิงเขา
ใครถ่ายมันก็ไม่สนด้วยจ้องเขมงเลย

เอาอุปกรณ์จับสัตว์เลื้อยคลานมามาเลยบ้านหลังนี้ตั้งอยู่หมู่สองที่อำเภอเมืองสระบุรีครับมันก็ยังซุกตัวอยู่ในผ้าห่มนะ
นี่คนจับมาแล้วอยู่แถวๆนี้อุ้ยเข้าซอกแล้ว ก็ต้องใช้อุปกรณ์ไล่จับครับแต่ว่ามันส่งเสียงขู่ตลอดเลยอะ
แล้วพยายามเลื้อยหนีไปใต้ตู้นี่นี่ไอ้ตู้แดงๆขาวๆเนี่ย ไล่จับอยู่ครึ่งชั่วโมงครับ เออแต่ก็จับได้นะ สุดท้ายไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ โอ้โฮ ค่ะ
ก็โล่งใจกันไปน้องผู้หญิงเนี่ยชื่อน้องมุกเล่าให้ฟังเอ้ยตอนเกิดเหตุนี่ หนูเหมือนจะรู้สึกไม่ค่อยสบายก็เลยไปนอนเล่นไปนอนเล่นกับแมวด้วย
แต่แมวยังอยู่นะคุณผู้ชมไม่ได้โดนฉกโดนอะไรไปแมวนี่โอ้แมวรักของน้องเขาเลยน้องมุกเลยพ่อแม่ไปทำงานนอกบ้านครับในบ้านมีคุณตาอยู่แค่คนเดียวแล้วก็น้องเนี่ยน้องมุกเนี่ยจังหวะนอนอยู่สังเกตเห็นเอ๊ะแมวมันส่งเสียงขู่ไปข้างๆที่นอนอะ อ่า
แมวต้องเห็นอะไรแล้วล่ะ น้องมุกก็เลยมองไปตามที่แมว ส่งเสียงขู่ไปเห็นไอ้งูเห่าตัวนี้ชูคอจ้องมาเลยก็รีบโทรหาพ่อแม่เลยครับส่วนน้องแมวก็ช่วยขวางด้วยนะเออเลี้ยงแมวก็มีประโยชน์แบบนี้แมวมันก็สู้งูครับดีว่าทั้งน้องมุกทั้งน้องแมวไม่ได้รับอันตรายนะครับ เอาจดจดจดทุกตัวเลขที่ปรากฏพี่รุ่งโรจน์จดทันใช่ไหมอันนี้ถือว่าเป็นวอร์มมือ